ชมคะวันนี้ สามสิบเอ็ด สิงหาคมแล้วย้ำกันอีกครั้งชูวิทย์ตีแสกหน้าใครอยากได้เสื้อรายการเนี่ยส่งส่งไลน์เข้ามานะคะในความ
คิดเห็นในเรื่องประเด็นต่างๆที่เราจะพูดคุยกัน ย้ำอีกครั้งส่งทางไลน์เท่านั้นมิ้นยังเห็นหลายคน
ใน Facebook Live ไม่อยากให้เสียโอกาสนะคะส่งมา
ที่ ไลน์ Official Account ไทยรัฐ ติดแฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์ด้วย
อันนี้สำคัญมากเพื่อเราจะได้โทรกลับไปยืนยันตัวตน

เราจะแจกเสื้อชูวิตตีแสกหน้า
ตัววันนี้จะเป็น๓ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ

อย่าลืมส่งมาทางไลน์เท่านั้นนะคะ
วันนี้เราตีกันต่อใช่ไหมคุณชุวิต

ครับคือในอาทิตย์นี้กับอาทิตย์ที่ผ่านมา
ก็มีคดีใหญ่เป็นจำนวนมากนะครับท่านผู้ชมครับ
คดีจำนำข้าว มีทั้งที่ ค่ะ

รอประกันตัวไม่มา

ท่านผู้ชมคงจะตั้งคำถาม
ถึงวิธีคิดหรือวิธีการที่จะทำตัวต่อสู้เวลาที่มีคดีความ
อย่างคนที่คุณมิ้นครับคนที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำเพราะรอการประกันตัวเนี่ย

ไม่เคยเข้าเรือนจำมาก่อน
เมื่อวานนี้ผมได้บรรยายให้ฟังแล้วว่า
สถานะของคนที่เข้าไปต่อสู้ในคุกกับนอกคุกเนี่ยเป็นอย่างไร
คนติดตามดูแล้วก็ชอบใจ
เพราะว่าการอยู่นอกคุกอยู่ในคุกเนี่ยต่อสู้คดีไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าอยู่ในคุกนั้นมันจำกัดทุกสิ่งทุกอย่าง
ก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
แต่ข้อจำกัดนั้นก็เพราะว่าเขาอาจศาลท่านอาจจะมองถึงพฤติกรรมหรือว่าคดี
และมันก็มีแนวการปฏิบัติของศาลท่านที่จะพิจารณาให้ด้วย
คือคำว่าดุลพินิษฐ์เนี่ยที่จะให้ประกันตัวเนี่ยมีกำหนดอยู่เลยนะครับ
เป็นข้อกำหนดว่าจะต้องดูอะไรเดี๋ยวผมจะมาบรรยายให้ฟัง
วันนี้พอเข้าไปอยู่ในคุกเนี่ยคุณในเรือนจำเนี่ย
คุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับวิธีการที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือทำใจ

บางคนอย่างกรณีของคุณ บุญทรง ก็ประกันรอบที่สอง
วันนี้สาร ดีกา ก็ไม่ได้ให้ยกคำร้อง
ปัญหาก็คือว่าคุณบุญทรงเข้าไปวันไหนนะ

ไม่ต้องหรอกครับแต่ประกันไปสองรอบแล้วล่ะ
ความหมายผมก็อย่างที่เมื่อวานนี้อธิบายให้ท่านผู้ชมฟัง

เหมือนตอกตะปูให้มันแน่นขึ้น
คือเข้าใจนะเมื่อเข้าไปในคุกเนี่ยมีความเครียดมีความกดดัน
คือคุณบุญทรงเนี่ยลักษณะดูเครียดชัดเจนเลย
เพราะว่าเข้าไปคืนแรกก็นอนไม่ค่อยหลับกระสับกระส่าย
อีกคืนนึงโดนหามส่งโรงพยาบาลเพราะว่าความดันขึ้น

ก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบไม่เครียดก็ไม่ใช่จริงแล้ว
การที่เป็น ผู้ต้องขัง
เวลาออกมาเยี่ยมญาติเนี่ยคุณมิ้นครับ
หน้าตาจะโอ้เลิกลากจะกลัว

เวลาที่ เจ้าหน้าที่จะเป็นผู้บัญชาการเรือนจำ ต่าง
ก็พยายามที่จะให้นักโทษที่อยู่มานานคอยช่วยดู
ว่าจะมีอาการเครียดจะทำอะไรหรือเปล่าจะช่วยติดตามดูนะครับ
สิ่งต่างที่ผมอธิบายให้ฟังก็เพราะว่า
ไม่มีใครคาดคิดหรอกครับว่า
คนเป็นระดับรัฐมนตรีหรือคนจะเป็นใครเนี่ย

คุกก็ไม่ได้ขังคนจนแบบที่เขาว่ากันนะ
เพราะว่าคนดังเนี่ย
พาเลสกันเข้าคุกเป็นว่าเล่น
ทีนี้คุณสรยุทธ์

เป็นสื่อมวลชนเป็นพิธีกร
ซึ่งจะผมว่าอันดับหนึ่งเลยมึง

จะเป็นการโฆษณาค่าโฆษณาอะไรต่างเนี่ย

เป็นไปตามความนิยมนะครับ

คุณมิ้นว่าแกคงพุ่งไม่หยุด
อย่างที่ผมเคยบอกไว้วันนี้แกก็
มีคนที่เป็นคนสนิทนะครับ

ไปเยี่ยมคุณสรยุทธ์ก็มีการ
สื่อข้อความนะฮะ

โปรดิวเซอร์รายการเรื่องเล่าเช้านี้นะฮะ
ที่คุณสรยุทธ์เคยจัดรายการอยู่

จากเรือนจำกรุงเทพ

วันที่สามสิบนะฮะมีใจความว่า
คุณสรยุทธ์พูดนะฮะว่าพี่ไม่เคยคิดหนี

การหนีไม่ใช่การแก้ปัญหา

คนไทยที่อยู่เมืองนอกก็รู้จัก
ถูกจับส่งตัวกลับอยู่ดี
หรือชีวิตที่เหลือต้องมาซ่อนตัวตลอดชีวิต
และอาจไม่ได้กลับมาเจอแม่

อยู่ในนี้ลำบากแต่ต้องค่อยปรับตัว
พี่ได้คิดถึงสิ่งที่เลวร้ายที่สุดว่า

ชีวิตต้องดำเนินต่อไปไม่ต้องห่วงพี่อยู่ได้
ก็หลังจากที่โพสต์เฟซบุ๊กนี่ก็มีผู้มาให้กำลังใจคุณสรยุทธ์นะฮะ
ทีนี้ประเด็นที่ผมกำลังชี้แจงต่อไปว่าก็มีคนทั้งหนีคดีเหรอครับ
คนที่ไม่มาอยู่ในกระบวนการยุติธรรมนะไม่ว่าใครอะ
ชื่ออะไรชื่อบอสลูกชายเครื่องดื่มชูกำลัง
ในบอสหรือในวรยุทธ์อยู่วิทยา อันนี้ก็ยังไม่มา
จะเป็นว่าคุณยิ่งรักซึ่งจริงเนี่ยก็คงจะคาดได้เลยว่า
กันยาซึ่งสารดีการเลื่อนขานคำพิพากษาก็คงไม่มา
เพราะจนบัตรนี้เนี่ย ยังไม่ทราบนะฮะว่าอยู่ที่ไหน ยังหาตัวไม่เจอเลย
สำคัญก็คือว่าถ้าจะหนีเนี่ยหนียังไงครับ

ก็มีบางคนล่ะครับที่หนีคดีถูกไหมครับ

นักการเมืองจะเป็นคุณวัฒนาคุณประชานะครับหลายคนเนี่ยรวมทั้งคุณทักษิณ
หลายคนก็ตัดสินใจที่หลบเลี่ยงกระบวนการยุติธรรม

เมื่อทราบภายหลังจากการอ่านคำพิพากษา

การอ่านรับหลังจำเลย
คือเวลาที่สารท่านนัดอ่านเนี่ย
ถ้าไม่ไปสารก็ออกหมายจับ
ล่ะครับ หมายจับออกว่าคนนี้เนี่ยไม่มาฟังคำพิพากษา นะครับ
หลังจากนั้นหนึ่งเดือนศาลก็จะอ่านรับหลัง
เมื่ออ่านมาแล้วพวกที่หลบไปก็รู้โทษตัวเอง
เมื่อรู้โทษตัวเองก็พูดอย่างนี้ก็ไม่ไปเพราะว่าโดนลงโทษ

การที่ไม่ไปก็เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าจำเลยต่างเหล่านั้นได้ประกันตัว

ผมก็จะบรรยายให้เบรกถัดไปว่า
ประกันตัวกับประกันกันยังไง

นึกว่าประกันตัวแล้วไม่ต้องไปสารไม่ใช่นะครับ
จะประกันตัวยังไงเพราะคนต่างเหล่านั้น

พออ่านคำพิพากษาก็หลบเลี่ยง
และก็มาฟังคำพิพากษารับหลัง
ก็คือหมายความว่าไม่ได้ขึ้นไปศาลแล้ว
แล้วฟังดูอุ้ยถ้าลงโทษ ก็หนีครับ
ถามว่ามีมีครับ
ดังนั้นคำถามต่อไป
บุคคลต่างเหล่านั้นหนีไปไหนครับ

ในขณะที่บางคนเนี่ยหนีไปแล้ว
เช่นในอดีตก็มี
ผมก็ไปเจออยู่ในคุกก็คือนายลาเกส
ที่เขาเรียกว่าเป็นพ่อมดการเงิน

มีชื่อเสียงค่อนข้างจะดังในสมัยก่อน
พูดง่ายว่าเป็นคนที่รู้เรื่องหุ้นรู้เรื่องธนาคาร

ที่เขาเรียกว่ามีสนทิสัญญาผู้ร้ายข้ามแดน
ทำไมถึงประเทศไหนมีแล้วประเทศไหนไม่มี

แล้วประเทศนั้นก็จะส่งเรากลับได้ไหมถ้าเรามีคดีความ
เรื่องต่างเหล่านี้ผมก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะมาเล่าสู่กันฟังว่า

แต่ผมก็พูดให้ฟังเพราะมันมีคนหนีอยู่

ยกตัวอย่างสดร้อนเนี่ยก็คุณยิ่งรักแล้ว นะ ค่ะ

หนีไปยังไม่รู้ตัวว่าอยู่ที่ไหน

แต่จะบอกให้รู้ว่าเขาทำกันยังไง
เพื่อที่จะได้รู้กันไว้ว่า

คือช่องทางเบรกหน้าสักครู่เดียวค่ะ
วิทย์ตีแสกหน้า มินเชื่อว่ายังมีคุณผู้ชมหลายคนนะคะ

เหล่านักโทษที่หนีคดีต่างนานาเนี่ย

ก็มีหลายคนเขาบอกว่า
ใช้เส้นทางธรรมชาติ

ประเทศไทยเนี่ยมีพื้นที่ที่เป็น
พรมแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย

ก็คือเขมรลาวพม่า

ทำไมคนไม่หนีไปมาเลเซีย

ทำความผิดในแถบใต้อยู่แล้ว
ทำไมคนไม่หนีไปประเทศมาเลเซียเสียก่อน
หรือว่าทำไมคนไม่หนีไปพม่า
ทำไมคนเลือกเอา
เส้นทางขอบชายแดนตามธรรมชาติ

อันนี้ผมผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับคนไม่อะไร
ไปมาเลเพราะว่ามาเลมันไกล

เขาก็จะเลือกเอาด่านที่เป็นด่านเถื่อน
ด่านที่แบบว่าไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ตม.

ชื่อเราจะปรากฏเพราะมีหมายจับอยู่
ทันทีที่เราไม่ไปฟังคำพิพากษาสาร

กรณีคุณยิ่งรักนั้นประเภท

เพราะถือว่าไม่มาปรากฏตัวมีพฤติกรรม

สิ่งที่อ้างก็ไม่น่าเชื่อว่า

ก็จะขึ้นออนไลน์ไปทั่วประเทศตมทุกด่าน
ไม่ว่าจะเป็นด่านที่เป็นเชียงราย

หรือดอนเมือง

ถ้าผ่านไปก็โดนรวบ
คนต่างเหล่านี้จึงเลือกช่องทางธรรมชาติ
ช่องทางธรรมชาตินี่ค่อนข้างจะยาวนะ
เพราะพื้นที่ของไทยกับเขมรติดต่อกันโดยธรรมชาติ

เช่นสะแก้วเช่นอลัน
ช่องทางธรรมชาติต่างเหล่านั้น
มันไม่มีรั้วไม่มีเจ้าหน้าที่
ก็สามารถหลบเข้าออกได้แล้วแต่ว่าใครถนัดที่ไหน
ทีนี้พอข้ามไปทำไมต้องลาวกับเขมร

ที่สุดมันใกล้เซ็นเตอร์ก็คือกรุงเทพที่สุด

ไม่ไปพม่าล่ะพม่าก็ติดไทย
เหตุที่ไม่ไปพม่าก็เพราะว่าบริเวณขอบชายแดนของพม่านั้น
ไม่ได้อยู่ภายใต้ รัฐบาลพม่าใน ฝ่ายเดียว
ยังมีกองกำลังอื่นจะไม่ว่ากะเลียงไม่ว่าว้า

มีกองกำลังหลายฝ่ายอยู่ในบริเวณลอยชายแดนของพม่ากับไทย
ดังนั้นถ้าเราเข้าไปเนี่ยโดยที่ไม่ดูตาม้าตาเรือหรือไม่รู้
เนี่ย เราผ่านไปเส้นทางต่างๆก็จะมีกองกำลังเนี่ยหลาย หลาย
กองกำลังซึ่งจะทำให้เกิดความสับสนและเป็นอันตราย
เลือกเลยไปก็คือเลือกไปเขมรและลาว
ทีนี้ข้ามไปแล้วเนี่ยจะไปทำอะไรคุณมิ้น
ข้ามไปไปเดินชายแดนจะมีอะไรนะครับ
ไม่ใช่เลยครับปรากฏว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย
ชายแดนเนี่ยคึกคักเหตุผลก็เพราะว่ามันมีบ่อนการพนัน
อ๋อนี่คุณชุวิตเคยเคยเล่าให้ฟังแล้วเรื่องของบ่อนตาม
ดังนั้นคนที่หนีไปเนี่ยจะไม่ว่าหนีโดยก่ออาชญากรรม
ก็มักจะข้ามไปที่ชายแดนซึ่งเป็นบ่อนการพนัน
บ่อนการพนันนี่คือศูนย์รวมเลยครับเพราะบ่อนการพนันอะ
มีอิทธิพลโดยส่วนตัวของเจ้าของบ่อนคาซิโนอยู่แล้ว
ถ้าไม่มีความไม่มีอิทธิพลเนี่ย
ไม่สามารถเปิดบ่อนการพนันได้ ในพื้นที่ปลอยเปรตก็เป็นต้น
บรรดาเกาะแก่งต่างซึ่งเป็นเกาะที่มีอยู่ชายแดน
และเปิดเป็นบ่อนกาซิโนไม่ว่าทั้งเขมรเกาะช้างเกาะแถวนั้นเยอะแยะนะครับ
ดังนั้นคนต่างเหล่านี้ข้ามไปก็จะไปอยู่ที่เกาะ
จะไปอยู่ที่บ่อนก่อนนะครับไปที่บ่อนก่อน
บ่อนคาซิโนต่างเหล่านี้ก็เป็นโปรเทคชั่นเป็นป้องกันนะครับ
ระยะเวลาที่อยู่ในบ่อนอย่างน้อยเนี่ยก็อยู่ได้แล้วครับสองสามเดือน

จะเป็นเดือนเลยสิครับเราก็ไปอยู่โรงแรมไปอยู่นอน
โรงแรมนอนคาซีโนได้เป็นเดือนเลย
หลังจากนั้นก็ค่อยวางแผนคิดต่อว่าจะไปทางไหนถูกไหมครับ
จุดที่สองที่คนหนีคดีเนี่ยมักจะไปอยู่ก็คือเกาะ

มีเกาะแก่งต่างมากมายในประเทศไทยนะครับ
ซึ่งจริงในเกาะต่างเหล่านั้นก็ล้วนจะว่า

เกาะก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าผู้มีอิทธิพลของท้องถิ่นว่า

แทนที่จะไปคุยกับตำรวจตำรวจ
ก็คุยกับผู้ที่มีอิทธิพลของเกาะนั้น
ซึ่งอาจจะเป็นกำนันอาจจะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ
สิ่งต่างเหล่านี้ก็
คนที่หลบหนีคดีก็จะไปพักตัวฟักตัวไว้ก่อน

บ่อนคืออันแรกเกาะคือแห่งที่สอง
อันที่สามเนี่ยมันคนมีสตางค์นะครับ

แต่เวลาจะไปเนี่ยคุณมิ้นไม่สามารถที่จะไปโดยทันทีถูกไหมครับเพราะแต่ประเทศต่างก็มีกฎหมาย

เดี๋ยวผมจะอธิบายว่ามีสนทิสัญญาด้วย
ว่ามีกี่ประเทศที่มีสนที่สัญญา
อันที่สามก็คือเรือสำรานนี่แหละครับ
เรือขนาดใหญ่ที่มีห้องพักเป็นร้อยห้อง

ถ้าเกิดอยู่ในเรือสำรานที่ล่องไปเนี่ย

ซึ่งสามารถนั่งเฮลิคอปเตอร์เข้ามาในฝั่งต่างได้ฮะ

ดังนั้นในเรือสำรานเนี่ยก็เหมือนกันอีกแล้วครับ
ซึ่งสามารถจะวิ่งไปน่านน้ำสากล
ซึ่งการจับเนี่ยเป็นไปโดยยาก

ก็เป็นแหล่งที่ฟักตัวของบรรดาเหล่าคนที่หนีคดี

ประเทศไหนบ้างที่มีสนทิสัญญาและทำอย่างไร
ผมพูดให้ฟังคร่าวไม่ได้เป็นการชี้ช่องแต่อย่างใดนะฮะ

อันนี้คือสนที่สัญญาส่งผู้ร้าย ส่งผู้ร้ายข้ามแดนฮะสิบหก

มีประเทศสหรัฐอเมริกาที่มีสนทิสัญญานะครับ

ประเทศต่างเหล่านี้ล้วนจะเป็นประเทศใหญ่ฮะ
ดังนั้นเมื่อเราขอสนที่สัญญาไปเนี่ย

เอ๊ะเรามีความผิดอะไร
คนที่จะต้องการที่จะจับเขาเนี่ย

ถ้าจะจับเนี่ยมันก็ต้องมี
ส่งต่อไปว่าไปผิดกฎหมายอะไร
การผิดกฎหมายอะไรนี่ง่ายครับ

ว่าคนนี้หนีไปประเทศสหรัฐอเมริกา

ประการแรกเลยคือต้องโทษเกินหนึ่งปี

ข้อที่สองเนี่ยต้องเป็นการคำทำผิดทางอาญา

ข้อที่สามคดียังไม่ขาดอายุความ
ข้อที่สี่ต้องผิดกฎหมายประเทศเขาด้วยนะ
อืมอันนี้สำคัญนะ

คือคือถ้าผิดกฎหมายประเทศของเขาแล้วเนี่ย
บางข้อหาผิดกฎหมายเรา

ถ้าเกิดไม่ผิดกฎหมายของประเทศเขา

เพราะสิ่งพิมพ์หรือว่าอินเตอร์เน็ตเนี่ย
ประเทศก็ถือว่าเป็นเสรีภาพ

หรือว่าความผิดเกี่ยวกับศาสนา
ความผิดเกี่ยวกับการหลบหนีทางทหาร
หรือความผิดเกี่ยวกับกฎหมายกับทางทหาร

กฎหมายของเขากับกฎหมายของเราแตกต่างกัน
จึงไม่ส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนกลับมาให้เรา

อันนี้ก็ต้องเรียนให้ท่านผู้ชมทราบก่อนนะครับว่า

ก็คงจะรู้ล่ะครับว่าไอ้ประเทศที่ไปนี่

ถ้าผมอย่างนั้นผมก็ไม่ต้องไปสิบหกประเทศนี้

พวกที่เลือกหนีเนี่ยก็จะเป็นไปได้ตามเส้นทางที่คุณชุวิตบอก
เส้นทางธรรมชาติออกไปทางพรมแดน

เมื่อประกันตัวเนี่ยในชั้นศาลเนี่ย

มีการประกันตัวอยู่สองช่วงด้วยกันนะท่านผู้ชมครับ

และนำตัวไปฝากขังต่อสาร

ตำรวจเราพูดง่ายว่าตำรวจนำตัวไปนะครับ

เมื่อทำเป็นสำนวนแล้วก็เอาตัวผู้ต้องหาไปส่งสาร

รับอนุญาตฝากขังอยู่ในความควบคุมของศาล

ช่วงที่สองก็คือช่วงที่สารประทับรับฟ้อง

ประทับรับฟ้องก็กลายเป็นจำเลยแล้วล่ะครับ

หากผู้ประกันตัวจะขอปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ย

เวลาที่สารจะให้ประกันตัวเนี่ยนะฮะ
ก็จะมีหลักทรัพย์ต่างที่สารต้องการที่จะเอาไว้

หลักทรัพย์ต่างธนาคารเงินฝากนะครับ
ตลอดจนกระทั่งถ้าเป็นข้าราชการก็เอาตำแหน่งได้

เงินฝากเช่นพันธบัตรรัฐบาลสลากออมสิน
ใบรับฝากตัวสัญญาใช้เงินตัวแลกเงินได้หมดฮะ
คนต่างเหล่านี้สามารถใช้ตำแหน่งของตัวเอง

คนบางคนไม่เข้าใจคิดว่าสารใช้ดุลพินิษฐ์อย่างไรในการให้ประกันตัว

หนึ่งความหนักเบาของข้อหา

ข้อหาฆ่าคนตายหรือข้อหาที่ ค้ายา
ซึ่งเป็นความหนักสารต้องพิจารณาเป็นข้อแรก
ข้อที่สองพยานหลักฐานนำสืบแล้วมีเพียงใดน่าเชื่อถือแค่ไหน
ข้อที่สามพฤติกรรมพฤติการแห่งคดีเป็นยังไง
ข้อที่สี่เชื่อถือผู้ร้องขอประกันหลักประกันมากน้อยเพียงไหน
ผู้ต้องหาหรือจำเลยมีพฤติกรรมหลบหนีหรือไม่
พยานอันตรายมีความเสียหายเกิดขึ้นจากการปล่อยตัวชั่วคราวไหม

อันนี้ก็คือสิ่งให้พูดให้ฟังว่า
ประกันตัวถ้านึกจะสู้แล้วเนี่ยจะประกันตัว

บางครั้งสารมีดุลพินิษฐ์อย่างไรที่ไม่ให้ประกัน

ไปตรงตัวเลยกรณีคุณบุญทรง

คุณบุญทรงผมมาสารทุกครั้ง
ผมมาสารแล้วผมก็ปรากฏตัว
ผมไม่เคยขาดทำไมผมประกันตัวไม่ได้

แห่งการเปลี่ยนแปลงคำสั่งศาล ก็นั่นน่ะสิครับ มี มี อย่างไรมีวิธีอย่างไรถึง
ถึงประกันไม่ได้ คุณสรยุทธ์จะประกันได้ไหม คือท่านผู้ชมก็คงตั้งคำถามว่าเอ๊ะถ้าคนที่เลือกที่จะอยู่สู้

ก็มีข้อที่จะชี้แจงอีกแล้วครับว่า
ประกันตัวไม่ได้เพราะอะไร
เดี๋ยวผมจะพูดในเบรกถัดไป
อธิบายเห็นชัดนะครับ
สถานะที่ผมไม่ใช่ทนายความในสถานะที่ผมเนี่ย
เคยเป็นจำเลยเก่าเป็นนักโทษเก่า
พร้อมกันนั้นผมจะไปพูดให้ดูว่า

แล้วเขามีความเครียดเนี่ยเขาอยู่อย่างไร
เพราะวันนี้ผู้บัญชาการเรือนจำ
มีสภาพเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ
สักครู่เดียวค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาติดตาม

ทำไมทั้งคุณสรยุทธ์คุณบุญทรง

คือ สี่สิบสอง ปีนี้โทษหนักมากนะ
ดังนั้นศาลก็เกรงว่าเมื่อมีโทษหนักเนี่ย
ก็เกรงว่าจำเลยจะหลบหนีล่ะครับ

ข้อที่สองถามว่า
คุณบุญทรงนี้ยังต่อสู้ทางคดีได้ไหม
ได้ครับเพราะคุณบุญทรงสามารถอุทธรณ์ได้
ในสารดีกาเนี่ยรัฐมนูลฉบับใหม่ให้อุทธรณ์นะครับ
ไม่เหมือนฉบับที่แล้วที่ว่าจบเลย
สารดีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ตัดยังไงก็คืออุทธรณดีการไม่ได้แล้ว
แต่ครั้งนี้ให้อุทธรณ์แล้วก็ให้เวลาภายในสามสิบวัน
ซึ่งจะหมดวันที่เท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้า

อุทธรณ์ให้เรียบร้อยเสียก่อน
เพราะถ้าคุณบุญทรงไม่ร่างคำอุทธรณ์เนี่ย
สารก็ไม่รู้จะให้ประกันตัวไปได้ยังไง

โทษหนักโอ้โหสี่สิบสองปี

เนี่ยก็กลัวว่าเดี๋ยวคุณคิดไปคิดมา

เกรงว่าโทษหนักเกรงว่าจะหลบหนี
ข้อที่สองคุณบุญทรงเนี่ยยังไม่ได้ยื่นอุทธรณ์เหตุที่ไม่ได้ยื่นอุทธรณ
เพราะคำอุทธรณ์นั้นต้องใช้เวลาในการเขียน
ทนายที่ไหนล่ะครับมีคำพิพากษามารุ่งขึ้นเขียนเสร็จเลย
คงเป็นไปไม่ได้เพราะต้องไปศึกษา
คำพิพากษาที่สารท่านเขียนไว้ว่าพิพากษาอย่างไร
มีข้อต่อสู้จะอุทธรณ์อย่างไร

ต้องไปหาข้อโต้แย้งจากสิ่งที่สารพิพากษามา ถูกต้องครับ
นี่ก็คือคดีของคุณบุญทรงต่อมาคือคดีของคุณสรยุทธ์
คุณสรยุทธ์เนี่ยมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่า
เขาว่ามีคำที่เรียกว่าเป็นคดีที่ต้องห้ามดีกา
คดีที่ต้องห้ามดีกาก็คือคดีที่สารลงโทษไม่เกินห้าปีครับ
รายละเอียดเนี่ยที่บอกว่าไม่เกินห้าปี
ท่านผู้ชมอาจจะบอกเฮ้ยมันติดต่อติดสิบสามปีสี่เดือนชูวิทย์พูดผิดหรือเปล่า
ก็คือ ห้า ปีเนี่ยคือต่อกระทงครับ
ไม่ได้ห้าปีต่อทั้งหมดคือต่อกระทงคุณสรยุทธ์เนี่ยโดนไปหกกระทงหกกรรมแล้วครับ
เมื่อมือโดนหกกรัมในกรณีของผู้ตัวการหลักเนี่ยก็คือห้าปี
คูณหกก็คือสามสิบปีสารท่านลดให้หนึ่งในสามก็คือจำยี่สิบปีตัดมาคือยี่สิบปี
คุณสรยุทธ์เป็นผู้สนับสนุน
เป็นผู้สนับสนุนก็คือเอาสามปีสี่คูณด้วยหกก็จะเป็นยี่สิบปีผู้สนับสนุน
ปีสารลดหนึ่งในสามก็เหลือสิบสามปี
อืมก็คือไม่ถึงห้า
ใช่ครับไม่ถึงห้าครับต่อกระทงครับ
ดังนั้นตรงนี้ครับที่สารที่มีข้อที่เขาเขียนว่าในมาตราสองหนึ่งแปดฮะ
คดีที่สารอุทธรพิพากษายืนตามสารล่าง
กรณีของคุณสรยุทธ์เนี่ยสารล่างคือสารชั้นต้นก็ลง สิบสาม ปี สี่
ศาลอุทธรณ์ก็ลงสิบสามปีสี่แสดงว่าโดนไปสองแล้วถูกไหมครับถามว่าชูวิทย์กรณีของชูวิทย์ที่ศาลชั้นต้นยก ศาลอุทธรณ์ลง แม้ว่าจะลงห้าปีแต่ว่าเมื่อมีศาลหนึ่งยกศาลหนึ่งลงก็จะเป็นข้อขัด ค่ะอืม
แย้งว่าเอ๊ะต้องให้สารสูงคือสารดีการพิจารณาแล้ว เพราะว่ามีสองเสียง
ถามว่ากรณีของชุวิตในสารชั้นต้นยกสารอุทธรพิพากษายืนตามสารล่าง
ก็เป็นคดีต้องห้ามดีกาเพราะมีรายละเอียดอยู่อย่างนี้ครับ
มาตราสองหนึ่งแปดเขาเขียนว่าคดีที่สารอุทธรพิพากษายืนตามสารล่าง
หรือเพียงแต่แก้ไขเล็กน้อยให้ลงโทษจำคุกจำเลยไม่เกินห้าปี นะครับ
ห้ามไม่ให้คู่ความดีกาในปัญหาข้อเท็จจริงครับ
อันนั้นหมายความว่าสารอุทธรพิพากษายืนตามสารล่างแล้ว
จำคุกจำเลยเกินห้าปีไม่ว่ามีโทษอย่างอื่นด้วย
หรือไม่ห้ามมิให้โจทย์ดีกาอันนี้เป็นต่อ
คือพูดง่ายว่าเขาไม่ให้จำเลยดีการในกรณีที่สารลงไม่เกินห้าปี
และกรณีสารอุทธรณ์กับสารล่างเนี่ยปรากฏว่าลงทั้งคู่
ก็คือเข้าข่ายของคุณสรยุทธ์นี่แหละครับ

เต็มเลยทีนี้ข้อออกก็คือว่าจะต้องให้ผู้พิพากษาเนี่ย
ท่านใดท่านหนึ่งในห้าท่านนี้ก็คือสามท่านในศาลชั้นต้น
หรือสองท่านในสารอุทธรณ์ทั้งห้าท่านเนี่ยท่านใดท่านหนึ่งรับรองดีกา

การรับรองดีกาก็ต้องสมควรที่จะเป็นผู้พิพากษาที่เป็นเจ้าของสำนวนเสียก่อน
ผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนก็คือสารอุทธรณ์ก็จะมีผู้พิพากษาที่เป็นเจ้าของสำนวนหนึ่งท่าน

หรือสารชั้นต้นก็มีผู้พิพากษาที่เป็นสารที่เป็น หัวหน้า เจ้าของสำนวนหนึ่งท่าน
ก็ท่านใดท่านหนึ่งนี่แหละครับท่านอื่นก็คงจะไม่กล้าเซ็น
ถามว่าเซ็นปุ้ง ก็จะรับรองว่าดีกาเนี่ย ก็สามารถที่จะยื่นดีกาได้เพราะว่ามีผู้รับรอง
ปัญหาต่อไปก็คือว่าสารท่านไม่ได้ให้ประกันเพราะว่ายังไม่มีการรับรองดีกา

ถูกต้องไหมครับเมื่อไม่มีการรับรองดีการเนี่ยก็ต้องเก็บไว้ก่อนนะฮะ
รอดูว่าคุณจะรับนี้ได้ได้ยื่นดีกาได้หรือเปล่าศาลผู้พิพากษาท่านจะรับรองดีกาให้ไหม
เมื่อรับรองดีการ์ก็จนต้องมาพิจารณากันอีกทีแล้วครับ
ทีนี้การประกันเนี่ยผมก็ถึงบอกว่าแหม่มันเป็นทุกข์เมื่อไปอยู่ในคุกแล้วใครก็อยากจะอยู่หรือไม่

ไม่มีนะครับเพราะสภาพในคุกเนี่ยมันเป็นอย่างไรผมก็จะพาไปดูให้ดูสั้นแหละครับว่า
ท่านผบเนี่ยผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ย รู้สึกว่าท่านชื่อนายกฤษ กระแสทิพย์
ลองดูสิครับว่าห้องที่เขาบอกว่าคุณสรยุทธ์อยู่คือ ห้องหมายเลขสิบสามคือห้องนี้แหละครับ โอ้
คุณชุวิตมันก็ดูสะอาดสะอ้านนะคะเนี่ยพื้นขัดเงาเลยใช่
คืออย่างนี้ครับห้องนี้ผมก็นอนมาแล้วครับ นอนมาสองรอบด้วย
ก็ไม่คือคือโอเคคุกยังไงก็ไม่ดีกว่าบ้านแต่ดูแล้วก็ไม่แย่เท่าที่
ตรงหน้าที่ฟ้านั่นคือประตูห้องน้ำ

นั่นคือห้องน้ำสองห้องนะครับ
ทีนี้ห้องนี้เขาเป็นห้องหมายเลขสิบสาม
ในแดนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นแดนแรกรับของเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
มีทั้งหมดสิบสามห้องห้องนี้เป็นห้องหมายเลขสิบสาม
ทำไมต้องถ่ายห้องนี้ครับเออทำไมคะ
ก็คือห้องนี้มันเป็นห้องแรกรับมาพูดง่ายว่าใครเข้ามาเนี่ย
นอกจากไปแดนแรกรับแล้วต้องไปห้องที่สิบสามด้วย

ไปที่ห้องสิบสามก่อนจะต้องไปอบรม
เขาอย่างนี้นะในนั้นก็จะมีหัวหน้าห้อง

คือทุกห้องสิบสามห้องเนี่ยจะมีหัวหน้าห้อง
หัวหน้าห้องที่จะสอนว่าอันนี้นะเขาจะต้องตื่นกี่โมงนะ
เขาเรียนกินกี่โมงเพราะคนที่เขามาเนี่ยเขาไม่รู้ระเบียบ
ไม่รู้ต้องทำตัวยังไง ก็เหมือนเข้ามากับอีกโลกนึงแหละครับ
ก็ต้องไปที่ห้องสิบสามเพื่ออบรมกันซะก่อน
ผมนอนห้องนี้ผมจำได้เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อย

สภาพอย่างนี้สิครับคุณมิ้นก็จะไปอย่าไปคิดว่ามันมีสภาพเรียบร้อย

ก็จะบอกให้ก่อนว่าเป็นนโยบายของท่าน
ท่านภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรี

ทีนี้เอาล่ะครับผมก็เข้าใจว่าทางเรือนจำพิเศษเนี่ย

เขาก็ป้องกันไว้สำหรับพวกที่สิ่งผิดกฎหมาย
ไม่ว่าจะเป็นมือถือบ้างไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดนะครับ
เขาก็เป็นนโยบายว่าให้สมรรถะ
ให้ทุกคนเหมือนกันหมดนะฮะ
แต่ห้องที่คุณสรยุทธ์อยู่เนี่ยมันไม่ใช่ห้องนี้นะ

เขาบอกว่าห้องสิบสามคือห้องแรกรับ

การจำแนกเนี่ยก็แน่นอนล่ะครับคงจะไม่เอากระเทยไปอยู่กับคนหนุ่ม
เขาก็ต้องเอาเธอไปอยู่กับคนแก่นี่คือการจำแนกลักษณะผู้ต้องขัง
คุณสรยุทธ์เนี่ยก็ไปนอนอยู่ห้อง
สิบเอ็ด เขาบอกว่าไปนอนกับคุณจตุพรไปนอนกับคุณอลิสมัน
ก็ห้องหมายเลขสิบเอ็ดก็อยู่ห้องข้างๆคือห้องหมายเลขนี้คือห้องหมายเลขสิบสาม สิบสองแล้วก็สิบเอ็ดอ่า สิบเอ็ด

ห้องก็คล้ายคลึงกันครับสภาพของ เรือนจำเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เป็นตารางเวลาแบบนี้
ตื่นเช้ามาก็ทำซ้ำกันแบบนี้นะฮะนี่คือเรือนนอน
อันนี้หมายความว่าตั้งแต่หกโมงเช้าถึงบ่ายสามโมง
ก็จะปล่อยให้ออกมาจากเรือนนอนเพื่อออกมาทำกิจกรรมส่วนตัวทำงงทำงานอะไรต่างๆเยี่ยมญาติ
หลังบ่ายสามโมงกรมราชธรรมก็จะกำหนดให้ผู้ต้องขังทุกคนนักโทษทุกคน
กลับเข้าไปอยู่ในเรือนนอนก็คือไอ้ห้องเมื่อกี้นี่แหละครับ
ลักษณะแบบเมื่อกี้ทีนี้ไอ้ห้องนี้ ที่เห็นเนี่ยนะฮะ บางห้องนอนกันห้าสิบคน
พื้นที่นั่นน่ะเหรอคะ นั่นแหละครับห้องเท่านั้นแหละครับ
บางห้องนอนห้าสิบคนบางห้องนอนหกสิบคนก็มีโรคต่างไม่ว่าวรรณโรคไม่ว่าโรคหิด
อ๋อ นี่เพิ่งจะมีข่าวมาเพิ่งอ่านมาเหมือนกันบอกว่ามีนักโทษป่วยเป็นวัณโรคเนี่ย
ป่วยก่อนแล้วเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย คน แล้วพอมาตรวจเจอป่วยเพิ่ม หนึ่งพัน ครับ
เขาก็ว่าอย่างนั้นจริงวรรณโรคเป็นโรคที่แพร่หลายมากในคุก
ภายนอกเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเจอแล้ววรรณโรคหายไปแล้ว
แต่มันไปอยู่ในใช่ครับมันสาบศูนย์ไปแล้วแต่มันไปโผล่ในเรือนจำ
เพราะว่ามีการแออัดกันนอนแออัดกันอยู่แล้วก็อากาศหมุนเวียนกัน
ไอรถกันใช้ช้อนร่วมกันเขาถึงบอกว่าสิ่งสามสิ่งที่ต้องรักษาในคุก
ก็คือช้อนชั้นแล้วก็ชีวิตนะครับช้อนก็คือช้อนที่ตักข้าวกินนี่แหละครับ
เพราะว่าจะไปช้อนร่วมกับคนอื่นก็เกรงว่าคนอื่นจะมีโรคร้ายแรง
ว่าเป็นโรควรรณโรคโรคติดเชื้ออะไรต่างก็เลยบอกต้องรักษาช้อนของตัวเองไว้
ใครจะมาเอาช้อนตัวเองไปกินไม่ได้ฉันก็อย่างที่ผมบอกแล้วครับ
ถ้าเป็นนักโทษเด็ดขาดแล้วก็จะมีชั้นชั้นดีดีมากชั้นเยี่ยมต้องรักษาเอาไว้
เพราะถ้าไม่รักษาทำผิดวินัยเนี่ยก็จะถูกลดชั้นกลายเป็นนักโทษชั้นเลวมาก
ก็จะไม่ได้อภัยไม่ได้ลดโทษ
ก็คือชีวิตล่ะครับที่ต้องรักษาไว้ถ้าไม่รักษาชีวิตไว้
ผมอยู่ในเรือนจำเนี่ยคุณมิ้นครับผมเก็บศพไปนะนักโทษด้วยกัน
ซึ่งป่วยตาย ยังมีเครื่องพันธนาการอยู่ก็พูดง่ายว่าเป็นนักโทษอยู่แล้วตายเนี่ย
ร่วมแปดสิบศพขนาดว่าผมเก็บกันเดือนหนึ่งเกือบสิบศพแล้วครับ
ก็สามสิ่งนั้นที่นักโทษทุกคนจะต้องรักษาไว้คือช้อนชั้นและก็ชีวิตนะครับ
คุณผู้ชมสองวันนี้ที่เราพูดคุยกันเนี่ยอย่างที่บอกบางคนก็มีอาการเอาไปโยงว่า
แต่กรณีการเมืองมันไม่เหมือนกับของคุณชูวิทย์นะในเรื่องการต่อสู้หรืออะไรก็ตาม
เรามาชี้แจงจำแนกแจกแจงให้ดูนะคะถึงวิธีการกระบวนการว่า
ใครก็ตามที่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ถ้าสู้ได้สู้ยังไงสู้ไม่ได้ต้องสู้แบบไหน
เพื่อจะเอาศักดิ์ศรีเอาอิสรภาพหรือเอาชีวิตหรือเราก็แจกแจงให้ดูด้วยว่า
คนที่เขาหนีเนี่ยหนีทำไมหนียังไงแล้วหนีไปไหนได้
แต่เราไม่ได้สนับสนุนว่าใครจะต้องเลือกทางไหน ชี้แจงให้เข้าใจตรงกันถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะ
ตอนนี้ที่เป็นเรื่องสนใจว่ามีทั้งคนหนีมีทั้งคนสู้และมีทั้งที่คนที่ประกันไม่ได้แล้วก็น่าจะต้องติดอยู่ในคุก
นี่คือข้อมูลทั้งหมดที่มาจากบุคคลที่เคย ผ่านกระบวนการเหล่านั้นมาทั้งหมดแล้วอย่างคุณชูวิทย์นะคะ ครับ
ก็เป็นการแจกแจงให้ฟังกัน เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยน่าจะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจข่าวแล้วก็เป็นประโยชน์ได้มากขึ้นด้วย
วันนี้หมดเวลาของชูวิตตีแสกหน้าแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ